ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายวัยแปดเดือนคนนี้
คุณแม่เนี่ยเอาไปฝากไว้กับพี่เลี้ยงเด็กสองวัน น้องตาย
นี่ฮะ คือแม่เสิร์ชหาทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เอาลูกชายไปฝากเอาไว้สองวัน
อยู่ดีลูกชายเสียชีวิตนะครับ นี่ก็เลยแจ้งตำรวจสภบางเสาธงที่สมุทรปราการให้มาตรวจสอบนะครับ
เป็น โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการนะฮะที่ห้องฉุกเฉินนะครับ
หลังจากที่น้องเนี่ยถูกส่งมาที่นี่ น้องบิ๊กไบท์เด็กชายวัยแปดเดือนนะครับ
สภาพศพของน้องบิ๊กไบท์ที่คอกับไทยทอยมีรอยฟกช้ำนะครับ
นี่เห็นไหมฮะที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ แก้มขวามีลักษณะบวม นะเสียชีวิตอยู่บนเตียงผู้ป่วยที่ห้องฉุกเฉินนะครับ
คุณแม่ของน้องนะครับคุณแม่อายุยี่สิบหกปีนะครับชื่อออนปรียาแม่บอกว่าแม่มีลูกสองคน
บิ๊กไบท์นี่เป็นลูกชายคนเล็กนะฮะปกติก็แข็งแรงดีนะร่าเริงไม่ได้มีอาการผิดปกติอย่างอื่นอะไรนะครับ
อายุแปดเดือน แล้วก็ได้พาไปฝากเลี้ยงกับผู้หญิงคนหนึ่ง
หลังจากที่ค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเพราะต้องหาคนช่วยเลี้ยงลูกนะ
ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่เคหะเมืองใหม่บางพลี
เขาคิดค่าเลี้ยงเด็กวันละหนึ่งร้อยบาท

เมื่อวานนี้ไปรับลูก
เพราะว่าจ้างเบื้องต้นเนี่ยจ้างสองวันนะครับวันละหนึ่งร้อย
พอไปรับลูกกลับมาพบว่าลูกชายนะฮะ
มีอาการซึมไปเลยอาเจียนด้วย
เช้าวันนี้ก็เลยพาไปฝากอีกวันหนึ่ง
ปรากฏว่าตอนบ่าย พี่เลี้ยงคนนี้โทรมาบอก
บอกน้องอาเจียนอย่างหนักเลยนะชักเกร็งด้วย

แต่สุดท้ายพอไปถึงเนี่ยลูกเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ ที่หาคนรับเลี้ยงเด็กอะค่ะ อ๋อครับ แล้วเราเราเคยรู้จักเขามาก่อนไหม?
ไปส่งน้องใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เพิ่งฝากได้สองวันมากับวันเนี้ย เขาบอกว่าช่วย
ด้วยช่วยด้วยค่ะน้องชักพี่ไม่รู้จะทำยังไงเอา ทำไมไม่โทรเรียกรถพยาบาลนะ ทำไมต้องโทรหาหนูหนูรู้อยู่แต่ว่ามันสู
ส่วนพี่เลี้ยงเด็กนะครับบอกว่า
เปิดรับเลี้ยงเด็ก แล้วก็มีผู้ปกครองเนี่ย
เอาลูกหลานมาให้เลี้ยงอยู่ห้าหกคนนะ
กับแม่ของน้องบิ๊กไบท์ที่เสียชีวิตไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ
พอมาฝากเลี้ยงสองวันแล้วเมื่อวานมาฝากอีกรอบนึง
สังเกตว่าเด็กมีอาการงอแงแล้วก็อาเจียนบ่อย
วันนี้ก็มีอาการเหมือนเดิมอีกตอนที่แม่เขาเอามาฝากอีกนะครับ
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายอะไรเด็กนะครับ

ลาเขาเป็นคนขี้ตกใจอะค่ะแล้วเหมือนแบบว่าเขาเขาถูกเลี้ยงเดี่ยวมาแล้วก็มาอยู่ในในในพื้นที่ที่แบบว่ามีคนเยอะๆใครกรี๊ดใครเสียงดังอะไรเงี้ยเขาก็จะตกใจแล้วก็จะร้องค่ะ อ่าแล้ววันที่สองมาเขาก็เป็นเหมือนเดิมแต่วันตอนที่เขาตอนที่เขาจะชักเกร็งอะคือว่าเขาร้องเขาร้อง
เขาร้องไม่หยุดเลยค่ะเขาตอนแรกเขาร้องฮือฮือฮือก่อนแล้วเสร็จแล้วเขาก็ร้องร้องร้องร้องร้องร้องดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็กำมือแล้วเขาก็เกร็งมือแล้วเขา
ชักเขาก็ตาค้างไป เรายืนยันว่าเราไม่ได้ทำร้ายเด็ก ใช่ค่ะ ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายเด็กค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ทางตำรวจก็ต้องนำตัวพี่เลี้ยงเด็ก
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ ส่วนศพของน้องมิก
ไบท์ตอนนี้ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะ
ค่ะ เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะครับ